ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับในช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชม
และคุณขวัญไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะ
ผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังคุณขวัญนะครับ ชื่อว่าป้าเจี๊ยบ ค่ะ
พบร่างของป้าเจี๊ยบเนี่ยกลายเป็นศพถูกฆ่าแล้วก็ยัดเอาไว้
ในตู้แช่ลักษณะเหมือนกับตู้เย็นแช่พวกเนื้อหมูเนื้อไก่
อะไรแบบนี้แต่ตู้แช่นี้ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วนะครับปลั๊ก
ไม่ได้เสียบด้วย ทำไมไปตายอยู่ตรงนั้นได้ ตู้ แช่แบบนี้ อ้อ เนี่ย โอ้โฮ
ครับ คือกลิ่นออกมาแรงมาก แล้วคนที่ไปเจอศพก็คือลูกของ
เจี๊ยบ แล้วเห็นบอกว่าลูกบอกแม่หายตัวไปหลายวันก่อนหน้า
ประมาณ สี่ห้า วันครับ หาแม่เท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนกระทั่งได้
กลิ่นโอ้ทำไมเหม็นมากเลยอะแล้วพอไปตรวจสอบพอเปิดตู้ดูนี่ลูก
ตกใจมาก ร่างแม่ถูกยัดเอาไว้ในตู้แช่ครับ หลังจากนั้นก็
เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยตรวจสอบครับ เหตุการณ์เกิด
ขึ้นในพื้นที่อำเภอวัดโบดที่พิศนุโลกครับ บ้านหลังนี้เป็น
บ้านปูนชั้นเดียวแล้วก็เจอร่างของป้าเจี๊ยบ นางจันทิราอายุห้า
ปี ตายอยู่ในตู้แช่แห่งนี้นะครับ เป็นตู้แช่แข็ง เป็นตู้
เย็นแล้วแต่จะเรียกนะฮะ แล้วก็คือสภาพศพน่าจะตายมาหลายวันแล้ว
เพราะว่าเริ่มเปลี่ยนสภาพของร่างกายแล้วก็กลิ่นแรงมาก ความ
กว้างของตู้แช่เนี่ยนะฮะกว้างเมตรหนึ่งสูงเจ็ดสิบเซนนี่นะครับ ที่สำคัญคุณ
ขวัญคุณผู้ชมพบว่าที่ร่างผู้ตายมีเทปกาวเนี่ยพันไว้ที่
ปากแล้วก็ที่หัวด้วยครับ อันนี้น่า แปลกใจมากว่าเอ๊ะใครเป็น อื ม

เบื้องต้นสอบปากคำลูกชายผู้ตายชื่อว่าคุณอัครพลบอกว่า
แม่หายออกไปจากบ้านฟังวันที่ให้ดีนะครับ สิบสี่ พฤศจิกายน ลูก ค่ะ อืม
บอกว่าแม่หายออกจากบ้านห้าวันจนกระทั่งมาเจอศพสิบโมงกว่า
วันนี้เพราะกลิ่นแรงมากกำลังจะไปทำงานจู่ๆกลิ่นเหม็นมัน
เตะจมูกไม่รู้ว่าอันนี้ถ้ามองความเชื่อส่วนบุคคลนะแม่
ต้องการจะมาขอความช่วยเหลือหรือจะมาบอกลูกหรือเปล่า เพราะกำลังอืม
จะก้าวออกจากบ้านแล้วกลิ่นมันมาเตะจมูกเลยก็เลยหันหากลิ่น
มาจากไหนจนกระทั่งมาเห็นตู้แช่นี้พอเปิดดูปั๊บเนี่ยนะฮะตกใจเห็น
ร่างของแม่ซึ่งตู้แช่แห่งนี้ไม่ได้ใช้มา สี่ถึงห้า เดือนแล้ว
ครับ ลูกชายบอกว่าแม่ผมเนี่ยเอาจริงแล้วเขามีอาการป่วย
ทางจิตด้วยนะสองปีแล้วแต่แม่ผมกินยาตลอดนะไม่ได้ขาดยา
ด้วย เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะ คือขายไก่ทอด ในหมู่บ้านแม่ก็จะขาย
ไก่ทอดกับพ่อช่วยกันแต่พอป่วยก็เลยให้แม่อยู่บ้านเฉย
ไม่ได้ทำงานก็จะมีแค่ตัวผมในฐานะลูกแล้วก็พ่อช่วยกัน
หาเลี้ยงคนในบ้านบ้านหลังนี้อยู่กันทั้งหมดสี่ชีวิตก็
คือมีแม่มีพ่อมีตัวผมแล้วก็แฟนของผม
นี่นะฮะช่วงกลางวันแม่จะอยู่บ้านคนเดียว
เพราะว่าตัวของพ่อเองก็จะไปทำงานตั้งแต่รุ่งเช้าหกโมงเช้าเนี่ย

แล้วก็แฟนเนี่ยก็จะออกจากบ้านสักประมาณสามโมงเช้าสิบ

นี่นะฮะต่างจังหวัดเขาจะเรียกสามโมงเช้าบ้างสี่โมงเช้าบ้าง
กลับมาช่วงสามทุ่มเป็นแบบนี้ทุกวัน
ก่อนหน้านี้แม่ชอบหนีออกจากบ้านและหายตัวไปอยู่บ่อย
ไปแต่ละครั้งก็สัก สามสี่ วันประมาณนั้นนะฮะ
แต่ก็ตามจนเจอนะแม่เนี่ยบ่นเครียด
มีปัญหาหนี้สินทั้งในระบบนอกระบบ
แล้วเห็นว่าถูกตามทวงจนต้องปิดมือถือหนี
เจอแม่ครั้งสุดท้ายครับเก้าโมงเช้าสิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
ตอนนั้นคุยกับแม่ก็คุยปกติ
แล้วพอตกเย็นผมกลับมาถึงบ้าน
หาแม่ไม่เจอก็ออกตามหา
วันที่ สิบสี่ ตอนเย็นหาแม่ไม่เจอ
วันที่ สิบห้า หกโมงเย็นดูข้อมูลตามหน้าจอครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
ไปเจอจดหมายเขียนด้วยลายมือเขียนถึงพ่อ
พ่อผมชื่อโอ ดูจดหมายนั้นหน่อยและดูข้อความนะครับ อืม
คือจดหมายคือด้านซ้าย
แต่ว่าถ้าอ่านข้อความในจดหมายด้วยลายมือเนี่ย
อาจจะอ่านแล้วยังงงอยู่
โอขอโทษด้วยที่เมียเป็นที่ดีไม่ต้องให้
โอตามใช้หนี้เจี๊ยบไปกรุงเทพ

เอาเป็นว่าถ้าเราลองไล่เรียงกันใหม่
คือจับข้อความที่เขาเขียนด้วยลายมือเนี่ย

ภาพกราฟิกขึ้นเต็มจอเลยครับ
น่าจะขอโทษแหละที่สร้างหนี้สร้างสิน

โอขอโทษด้วยที่เป็นเมียที่ดีไม่ได้

จดหมายนี้เพื่อส่งบอกความในใจครับ

ในมุมของลูกชายคือทำไมถึงมีเทปกาว

นี่นะฮะ ปกติที่

จะมีของวางทับไว้มันเหมือนกับว่า

เพราะไม่ได้ขายแล้วไงก็เลยเอามาวาง

ร่างแม่จะเข้าไปอยู่ในตู้นี้ได้เมื่อไหร่

แล้วมีการวางของให้เหมือนเดิมทำทุกอย่าง
เหมือนปกติมากอันนี้เขาสงสัยเหมือนกัน

ผมสงสัยที่ว่ามันมีสก๊อตเทป

ครับ เจ้าหน้าที่เขาก็ได้เก็บไปแล้วครับ
หมายถึงว่ามันยังม้วนยังอยู่ใน ใช่

แต่ไอ้ม้วนอันนี้ผมไม่เคยซื้อมาใช้

ผมก็ไม่ค่อยฝันไม่มีอะไร

ครับมันไม่มีกลิ่นอะไรเลย

นะครับในขณะที่แฟนของผู้ตายครับ

หรือว่าลุงโอลุงโออายุห้าสิบเจ็ดปีครับ

คือลุงเองก็งงเหมือนกัน

ตอนนั้นเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปซื้อเหล้าขาวมาดื่ม
ลุงบอกว่าเมียลุงป่วยจิตเวทสองปีแล้ว
มักจะกินยาเกินขนาดเคยหลับไปเนี่ยสามวันเพิ่งตื่น
เคยมีแบบนี้เหมือนกันลุงโอบอกเนี่ยนะฮะแล้วก่อนเกิดเหตุ
คืนวันที่สิบสี่พฤศจิกายน ตัวเองทะเลาะกับเมียเรื่องเงิน
คือเรื่องหนี้ที่เมียไปยืมไปก่อเอาไว้ ฟังดีๆครับคุณผู้ชม
รุ่งเช้าสิบห้าพฤศจิกายนคุยกับเมียปกติ
เมียก็ยังทำหุงหาอาหารให้กินตกบ่ายโทรมาหาเมีย
เมียอยู่ไหนเมียก็บอกว่าอยู่บ้านได้ยินเสียงหมาเห่าก็โอเค
เมียไม่ได้โกหกอยู่บ้านจริงคงจะมีหมาอยู่ระแวกแถวบ้านด้วยนะครับ
ข้อมูลตรงนี้ครับ น่าแปลกใจ เทียบข้อมูลให้ดูหน้าจอ
ลูกชายบอกว่าแม่หายออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็น สิบสี่ เพราะกลับมาแล้วไม่เจอแม่ ค่ะ
จนกระทั่ง สิบห้า ตอนเย็นไปเจอกระดาษที่เขียนด้วยลายมือ
แต่ ลุงโอครับ ลุงโอบอกว่าเมียผมเนี่ยคือสิบสี่ก็ยังคุยกันอยู่เลยยังทะเลาะกันอยู่เลย
แล้วสิบห้าเขายังทำกับข้าวให้ผมกินอยู่เลย
แต่ว่าเท่ากับว่าแบบนี้ตัวสามีลุงโอกับลูกชายก็เหมือนกับพูดไม่ตรงกันนะ
ให้การไม่ตรงกันในเรื่องของวันที่แต่ว่าเป็นเดือนปีเดียวกัน
เดี๋ยวคงก็ต้องไปไล่เช็คแล้วครับว่าใครจำสับสนหรือไม่อย่างไร
หรือมันเกิดอะไรขึ้นทำไมข้อมูลตรงนี้ถึงไม่ตรงกัน
ลุงโอบอกว่าติดใจตรงที่ว่าคือทำไมต้องมีเทปกาวมาปิดปากเมียผมด้วย อืม
ลุงโอบอกเพิ่มเติมว่าเคยเห็นเทปกาวไอ้อันนั้นน่ะ
ที่มาพันปากพันหัวเมียผมเนี่ยเคยเห็นในบ้านครับ
ส่วนกระดาษที่เขียนด้วยลายมือลุงโอก็เชื่อว่าป้าเจี๊ยบเป็นคนเขียนจริง
จำได้จำตัวซอโซ่ได้

แล้วเขาบอกว่าเขาเคยเห็นลายมือนี้ตอนที่เมื่อก่อนจดรายการซื้อไก่มาทอดขายไง
เมียจะเป็นคนจดว่าจะให้ซื้ออะไรบ้างเขาก็จะไปจ่ายตลาดไปซื้อของไง
จำตัวซอโซ่ได้ลุงเขาบอกเนี่ยนะฮะ
แล้วเดี๋ยวนะดิฉันกำลังมองว่าซอโซ่นั้นอยู่ตรงไหน
อ้าวเนี่ย ใน ข้อความนี้ผมก็หาตัวซอโซ่อยู่เหมือนกันครับอ๋อ นี่ไง
คุณผู้ชมเห็นไหมคือโอขอโทษด้วยที่เมียเป็นที่ดีไม่ต้องให้
โอตามใช้หนี้เจี๊ยบไปกรุงเทพโอจะได้สบายใจดิฉันยังหาซอโซ่ไม่เจอ
ถ้าจะมีใกล้เคียงซอโซ่ที่สุดในข้อความนี้ก็น่าจะเป็นตัวชอช้าง
ในคำว่าใช้ หรือไม่อย่างไร
อันนี้ตรวจสอบต่อครับ ลุงติดใจตรงนั้นแหละฮะ
เรื่องของเทปกาวจดหมายนี้เมียน่าจะเขียนด้วยลายมือจริง
จำลายมือเมียได้ส่วนหนี้สินเนี่ยลุงบอกว่ามีไม่เยอะนะ
แต่หลังเมียผมนอกจากมีอาการป่วยทางจิตแล้ว
คือเขามีซึมเศร้าด้วยแล้วคิดมากแล้วกลัวมากเวลาถูกทวงหนี้

ก็หายจนชินจนไม่อยากจะตามกันแล้วอะ โทรตามไหม
โทรปิดเครื่องอะเหมือนเอาซิมออกอะ อ๋อเหมือนเขาถอดซิมนะ
อ่าใครยังไม่ตามหรอกเมียน่ะเนอะ ก็คิดว่าไป บอกกรุงเทพ
ก็ไม่เป็นห่วงโทรเขียนจดหมายไว้ไปกรุงเทพ
ก็คิดว่าไปเป็นกระเป๋ารถเมย์เหมือนเดิม
เดี๋ยวบาปกรรมไม่ให้อย่างงี้พวกพามันไปกู้พวกชวนแม่งไปกู้อะ
เอาก็จริงจริงอะ อย่าให้รู้กันนะ อืม
กูจะติดคุกตอนแก่ให้ดู อืม
แต่เขาไม่เคยมาเล่าเขาเคยมาเล่าให้ฟังว่าไปกู่คนนั้นคนนี้มา
คนนี้ไม่พูด คนคนนี้เก็บกฎอย่างเดียว
ไม่มีปริปาก ไม่มีปริปากด้วยครับ
โอบอกนะฮะถอดหมวกกันน็อกแล้ว
นี่หน้าลุงโอชัดก็จะเล่าให้ฟังยังโกรธและเสียใจ
คือโดยเฉพาะจะเป็นพวกกลุ่มคนให้กู้เงินหรือเปล่า
เมื่อกี้ลุงเขาเลยบอกไงว่าอย่าให้รู้นะจะติดคุกตอนแก่คือ
คือแค้นแทนเมียลุงบอกแบบนี้ให้สัมภาษณ์ด้วยท่าทีแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวย้อนกลับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้ง
ลูกชายผู้ตายเอาเงินที่เจอในตัวในร่างของแม่
มาตากเอาไว้หน้าบ้านนี่นะฮะมีอยู่ร้อยยี่สิบบาทเนี่ยฮะตรงจุดนี้
เตรียมนิมนต์พระมาทำพิธีตามความเชื่อนะครับ
นอกจากนี้ครับมีข้อมูลที่น่าสนใจ สี่ห้า วันก่อนครับ
คือครอบครัวออกตามหาป้าเจี๊ยบเนี่ยคนในหมู่บ้านบอกว่า
ป้าเจี๊ยบเดินไปมาอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละดูปกติมากเลย
ไม่ได้มีอะไรที่น่าสงสัยด้วยนี่คือป้าเจี๊ยบตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้าย เพื่อนบ้านที่บ้านอยู่ติดกันเลยครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ลุงโอป้าเจี๊ยบนะทะเลาะกันบ่อย
วันก่อนนั่นก็ยังเห็นป้าเจี๊ยบไปซื้อของที่ร้านป้าอีกคนหนึ่งอยู่เลยอะ อ้อ
คือเห็นเขาทะเลาะกันแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าอ้าวตายแล้วเหรอเนี่ย
ตกใจเหมือนกันแล้วไปเจอศพในตู้แช่ไก่ด้วย
ไม่อยากจะเชื่อเลยเพิ่งเห็นกันอยู่หลัดเอง

ในขณะที่คุณป้าเจ้าของร้านขายของอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละบอกว่า
วันก่อนเนี่ยป้าเจี๊ยบเขาก็มาซื้อน้ำส้มมาซื้อน้ำแข็งที่ร้าน
ยังคุยกันเรื่องตัวเลขเรื่องลอตเตอรี่กันอยู่เลย
ว่ากันด้วยว่าเรื่องตัวเลขงวดนี้มันก็แปลกเหมือนกันเนาะนี่นะฮะ
แต่เชื่อไหม หลังหวยออก ก็ไม่เห็นป้าเจี๊ยบมาอีกเลย
แสดงว่าปกติคงจะมาคุยกันบ่อย
คงมาพูดคุยกันหลายรอบหลังหวยออกก็คงจะมีมาคุย
เธอถูกไหมฉันถูกไหมอาจจะมีแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
รอบนี้ไม่มาเลยครับไม่อยากจะเชื่อว่าป้าเจี๊ยบนั้นจะทำร้ายตัวเอง
การเอาเทปกาวมาปิดปากพันรอบปากรอบหัว
ถ้าเป็นการถูกฆ่าจริงก็ขอให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
นี่เทปกาวแบบนี้นะฮะ อีกหนึ่งคนครับอะอีกหนึ่งคนครับ
นี่ก็เป็นพยานบอกว่า สองถึงสาม วันก่อนเห็นป้าเจี๊ยบเดินผ่านหน้าบ้าน
จำได้ว่าใส่เสื้อสีขาวนะกางเกงเนี่ยจำไม่ได้ว่าเป็นสีอะไร
ก็ยังทักยังเอิ้นเรียกกันอยู่เลยว่าจะไปไหน
เจี๊ยบก็ชี้มือไปข้างหน้าก็จะบอกว่าอาจจะไปทางนี้แหละ
สักพักหนึ่งเห็นเดินกลับมาแล้วมีข้าวของถือมาเต็มมือเลย
อันนี้คุณป้าพยานอีกคนหนึ่งเล่านะครับ
เมื่อวานนี้ครอบครัวของป้าเจี๊ยบมาถามหาเจอป้าเจี๊ยบไหมเจอแม่ผมไหมเจอเมียลุงบ้างไหม
ก็เล่าให้ฟังว่าเคยเจอเมื่อสองสามวันก่อน
แต่ก็ไม่เจออีกเลยหลังจากนั้นน่ะ ทีนี้มันมีเรื่องแปลกครับ คุณผู้ชมคุณขวัญครับ เมื่อคืนนี้คุณยายคนเมื่อกี้นี้เนี่ยที่เป็นเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าประมาณช่วงตีสองเขาตื่นมาทำขนม อา ค่ะ ค่ะ
หอนรอบนี้มันหอนแบบโหยหวนจนน่ากลัว
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ปกติมันไม่หอนแบบนี้ทำไมคืนนี้มันหอนขนาดนี้วะเนี่ย
แล้วพอตอนช่วงสายมารู้ว่าอ้าวป้าเจี๊ยบตายแล้ว
แล้วร่างอยู่ภายในบ้านด้วยคือตกใจมาก
ฟังคุณยายครับ เออเจี๊ยบเอ้ยให้ไปสู่สุคตินะไปเถอะไม่ต้องห่วงต้องใยสบายส
มันคงจะทุกข์ใจแต่เราไม่รู้เขานะในครอบครัวเขาเราไม่รู้เนอะ

คือยังไง

ตัวไอ้เจี๊ยบเองแหละมันคงจะมีเรื่องอะไรแหละ

อันนี้คือคุณยายที่เขาก็ขอให้ป้าเจี๊ยบไปสู่สุขตินะฮะ

วันนี้ชาวบ้านให้ข้อมูลสำคัญบอกว่าลุงโอก็คือแฟนของป้าเจี๊ยบเนี่ย
เป็นคนชอบดื่มเหล้ามากโดยเฉพาะเหล้าขาว
ก็ตรงกันกับที่นักข่าวของเราครับ
คือวันนี้คุณเขี้ยววิมลวันไปลงพื้นที่
ไปเจอตอนที่กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเหล้าขาว

แล้วคุณขวัญคุณผู้ชมสังเกตสีหน้าของลุงโอนะ
จะมีจังหวะที่เมื่อกี้เขาหันไปมองแล้วที่เขาพูดว่า
คือจะติดคุกตอนแก่ก็ยอมคือโกรธ
โกรธใครน่าจะเป็นโกรธแก๊งปล่อยเงินกู้หรือเปล่า
ลุงโอชอบดื่มเหล้าขาวเป็นประจำอันนี้ชาวบ้านบอก
เวลาเมาจะชอบต่อว่าด่าเพื่อนบ้านที่พาเมีย
ก็คือพาป้าเจี๊ยบไปกู้เงินจนเป็นหนี้เป็นสิน
ก็เลยอาจจะมีบางจังหวะที่เขาดูเหมือนจะแค้นใจ
พรั่งพลูออกมาแล้วชอบทะเลาะทำร้ายร่างกายป้าเจี๊ยบ

หนักถึงขนาดที่ว่าป้าเจี๊ยบเคยหนีออกมานอนนอกบ้านแล้ว

แล้วเขาก็เชื่อว่าตำรวจน่าจะสอบประเด็นนี้ไปบ้างแล้ว

ล่าสุดพ่อแม่ลูกครับนี่ฮะ cover Facebook อ๋อนี่ไง ค่ะ
Cover Photo เนี่ยนะฮะ เมื่อวันแม่ที่ผ่านมาครับได้มีการ
โพสต์ข้อความบอกว่าถึงวันแม่ในวันนี้น้ำตาลูกคนนี้
คิดถึงแม่จ๋า คือคุณแม่ของป้าเจี๊ยบจากไปแล้วครับ นี่ ค่ะ
นะฮะก็ลูกไม่เคยลืมไม่เคยลืมพระคุณแม่สุขสรรค์วันแม่
ใครที่มีแม่ก็ขอให้ดูแลท่านดีๆนะนี่คือเมื่อสิบสอง
โบสถ์ด้วยคงจะไปทำบุญอุทิศให้กับคุณแม่
หลังจากนั้นมีโพสต์อีกครับตอนเป็นเด็กจะซื้อของให้แม่แต่ไม่มีเงิน
แต่พอเติบโตมาทำงานหาเงินได้อยากไปหาแม่
ฐานะดีขึ้นมีทั้งเงินมีทั้งเวลาแล้ว

นี่คือโพสต์เมื่อวันแม่ที่ผ่านมา
อ้าวไม่ได้มีพิรุธอะไรต่างที่จะตัดเพาะเพื่อจะนำไปสู่การฆาตกรรม

ก็ต้องให้คุณตำรวจทำหน้าที่ครับทางคดีตำรวจสภวัดโบดบอกว่า
เรื่องต้นไม่พบร่องรอยต่อสู้เพราะว่าในตู้แช่แข็งเนี่ยนะฮะ
มีแก้วน้ำวางอยู่ถ้ามีการดิ้นน้ำในแก้วก็น่าจะหก
แล้วมือคนตายไม่ได้มีการมัดเอาไว้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ทั้งฆ่าตัวตายทั้งถูกฆ่าอำพรางสงสัยหลายจุดเหมือนกันครับ
ยังไม่แน่ชัดว่าผู้ตายตายด้วยเหตุใด
รวมถึงถ้ามีวงจรปิดนะ ถ้ามีวงจรปิดจะเป็นหลักฐานที่ชัดมากเลย ค่ะ
ส่วนร่างครับส่งไปชนะสูตรเรียบร้อยแล้ว
ญาติญาติเตรียมจะรับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปครับ ค่ะ